แต่ก็อย่างที่ใช้คำไปแล้วนะ
ควบคุมพิเศษสูงสุดเข้มงวดหรือยังไงนะ
ควบคุมสูงสุดเข้มงวด
เออนั่นแหละครับนะฮะเพราะว่าเปลี่ยนแปลงตลอด
แต่ว่าเขามีด่านตรวจคัดกรองเข้าออกพื้นที่แล้ว
ไปดูว่ามีที่ไหนยังไงบ้างนะครับ
เริ่มกันที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
มีการ ตั้งจุดตรวจคัดกรองทางถนน เก้า จุดครับ
มีหน้าที่คัดกรองแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิบุคคลที่ผ่านเข้าออกจังหวัดสมุทรสาครและอำเภอข้างเคียง
โดยแต่ละจุดเนี่ยมีตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครครับ
ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอทหารจากค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตรวจคนเข้าเมืองทางหลวง
นอกจากทางบกแล้วนะยังมีการตั้งจุดตรวจที่ท่าเรืออีกสามจุดด้วยนะครับ
คือถ้าพบใครอุณหภูมิร่างกายผิดปกติปั๊บแล้วก็หรือว่ามีประวัติเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ต้องทำประวัติบันทึกข้อมูลไว้
แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
หรือให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมารับตัวไปตรวจหาเชื้อทันที
ป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่ในจังหวัดนะครับ
นอกจากสมุทรสาครแล้ว ห้า วัด ห้า จังหวัด
ก็คืออีกหนึ่งจังหวัดจังหวัดชลบุรี ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะคุณภัครธรเทียนชัยนะคะ

มีการตั้งด่านคัดกรองเข้มข้นมากขึ้น
คือต้องยอมรับนะว่าพี่น้องชาวทั้งหมดห้าจังหวัด
ท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายมากนัก
ในการเดินทางไปพื้นที่ต่างๆเพราะว่ามีการเข้มข้นเข้มงวดในเรื่องของการ
ตั้งด่านคัดกรองแล้วก็ตั้งด่านความมั่นคงนะคะ
เพื่อควบคุมแล้วก็คัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ชนบุรีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเจ็ดจุดด้วยกันก็คือที่อำเภอสัตหีบมีสองจุด
ที่บริเวณแยกเกษมพลถนนหมายเลขสามสามหนึ่งแล้วก็หน้าเทศบาลตำบลนาจอมเทียน
ถนนสุขุมวิทย์นะคะโดยกำหนดตั้งด่านยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
ภารกิจทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือตรวจวัดอุณหภูมิ
ต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะถึงจะผ่านด่านได้นะคะ
รวมทั้งทำประวัติผู้ที่เดินทางเข้าพื้นที่เสี่ยงด้วย
การตรวจจะเข้มงวดกับรถตู้รถกระบะส่วนบุคคลที่มีทะเบียนต่างจังหวัด
ถือว่าเป็นการเดินทางเคลื่อนย้ายส่วนรถโดยสารสาธารณะ
ต้องตรวจผู้โดยสารทุกคนแล้วก็ตรวจบัตรประจำตัวประชาชนด้วยค่ะ
อีกหนึ่งจังหวัดนะฮะที่อยู่ในกลุ่มห้าจังหวัดที่เป็นการควบคุมเข้มข้นแบบนี้

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้มีคำสั่งให้ตั้งจุดคัดกรอง หก จุดด้วยกัน
อยู่ที่อำเภอบ้านฉางก็มีเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกันตั้งจุดที่หน้าสำนักงาน
สาธารณสุขอำเภอบ้านฉางครับซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญจากสัตหีบชนบุรีมุ่งหน้า
เข้าสู่ระยองผ่านมอเตอร์เวย์สายเจ็ดเชื่อมกับถนนสุขุมวิทย์ด้วย
ภารกิจนี้ก็เน้นการตรวจรถตู้รถกระบาดที่ขนแรงงานต่างด้าวเป็นหลัก
ต้องลงจากรถทุกคนถ้าเป็นรถส่วนบุคคลเน้นทะเบียนที่มาจากต่างจังหวัด
ต้องตรวจอุณหภูมิตรวจบัตรประชาชนไปไหนมาไหนมีใครบ้างคัดกรอง
จุดนี้จะเปิดคัดกรองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ถ้าเขาจะตรวจก็อย่าฮึดฮัดฟึดฟัดนะช่วงนี้ให้ความร่วมมือกันหน่อยนะครับ

จังหวัดตราดครับยังไม่ล็อกดาวน์นะ
ทำให้รถทุกคันที่เข้ามาในจังหวัดเนี่ยเดินทางได้ตามปกติครับ
แม้ว่าจะเป็นรถทะเบียนจากต่างจังหวัดก็ตาม
ก็วัดอุณหภูมิร่างกายแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายร่วมปฏิบัติหน้าที่
ภารกิจก็เหมือนจังหวัดอื่นแล้วครับคือตรวจรถเข้าออก
อุณหภูมิร่างกายคนขับผู้โดยสารตรวจบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
แล้วก็ทุกคนทุกคันเลยนะย้ำว่าทุกคน
มากันกี่คนก็ลงมาเขาตรวจให้หมดนะครับผ่านจุดตรวจก็จะมีการพ่นทำความสะอาดด้วย
ขณะที่โลกออนไลน์นะฮะก็มีการแชร์ประกาศของกรมทางหลวง
ปิดบริการมอเตอร์เวย์ชั่วคราวเพื่อสกัดโควิด สิบเก้า นะฮะ
สายไหนอะปิดมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขเก้า
ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่ครับปิดมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดหมายเลขเก้า
ทุ่มถึงตีสี่มีการแชร์กันไปอย่างกว้างขวางแล้วเรื่องนี้ได้รับการชี้แจงยังไงล่ะ
คุณสลาวุฒิทรงศรีวิรัยนะครับอธิบดีกรมทางหลวงเนี่ย
ออกมาชี้แจงทันทีว่า กรมทางหลวงยังเปิดนะครับ
ยังเปิดบริการมอเตอร์เวย์สายเจ็ดสายเจ็ดวิ่งไหนไปไหน
กรุงเทพมาบตาพุธมอเตอร์เวย์สายเก้าวงแหวนรอบนอกบางปะอินบางพลี
เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่ท่านได้เห็นที่ผมได้อ่านทวนไปเมื่อสักครู่
เป็นข่าวปลอมนะฮะแล้วก็ที่แชร์กันก็เป็นข่าวเก่านะครับ
ขอให้เลิกแชร์เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดแล้วก็สับสนนะครับ
สงสัยเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์เวย์โทรหนึ่งห้า